ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีนะครับ
ก็เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งอายุนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ
ปีแล้วไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาทำงานร้านสะดวกซื้อ
เที่ยวไลค์เที่ยวคือไปหาไปจีบอะไรเขาเนี่ยแต่เขาไม่เล่นด้วย
เขาก็บอกว่าเขามีแฟนแล้ว ใช่ก็พยายามไม่เล่นด้วยก็บอกว่ามีแฟนแล้วอะ ค่ะจีบอยู่หลายเดือนอะ
ปรากฏว่าวันนี้ถึงขั้นเอาปืนไปขู่เขาถึงในร้าน
ทีแรกมีข่าวว่าฝ่ายผู้หญิงนี่เขาสู้เขาชกอะไรเข้าไปเนี่ยค่ะอ่า
ตกลงทีมข่าวของเราตรวจสอบไปยังน้องผู้หญิงผู้เสียหายแล้วนะฮะ
ยืนยันว่าคนที่เข้ามาช่วยเนี่ยคือน้าน้าชายมาเจอแล้วก็ชกผู้ต้องหาเข้าไปนะครับ
ชื่อว่านายลิขิตประธานนะครับเป็นผู้ก่อเหตุนะครับจับได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตำบล
บุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานี
หลักฐานก็คืออาวุธปืนไทยประดิษฐ์เป็นแบบลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก
แล้วก็อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก
มีมีดปลายแหลมอีกหนึ่งเล่ม
นายลิขิตผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุคือพกอาวุธปืนเข้าไป
ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในตะบนคำน้ำแซ่บอำเภอวาดินชำราบ

เอาไปข่มขู่พนักงานสาวของร้าน
แต่ว่าทางน้าชายเขามาเห็นเหตุการณ์ก็เลยช่วยเอาไว้ได้
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้ววันนี้ตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยหญิงสาวผู้เสียหายเขาอายุยี่สิบปี

ซึ่งบอกว่าไม่เคยรู้จักกับนายลิขิตคนนี้มาก่อนนะ
แต่ก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนเนี่ยนายลิขิต
พยายามเข้ามาที่ร้านแล้วมาพูดคุยด้วยในเชิงชู้สาว
แต่เธอไม่คุยด้วยไม่สนใจเพราะมีแฟนแล้ว
แต่ก็ยังตามตื้อมาตลอดนะ
มาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ

พอเพื่อนเห็นก็บอกให้เธอเนี่ยไปหลบหลังร้าน
แต่นายลิขิตก็ยังไม่ยอมออกจากร้านนะครับ
พร้อมกับเปิดเสื้อแล้วโชว์ปืนลูกซอง

เธอเห็นท่าไม่ดีก็เลยโทรหาน้าชาย

พอน้าชายมาถึงร้านก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้น

ซึ่งนายลิขิตนั้นถูกชกไปสองสามที

ตอนที่ล้มลงเนี่ยนายลิขิตก็เลยชักปืนออกมา
แล้วก็ทำท่าจะยิงใส่น้าชายของเธอ

วิ่งออกไปกันถึงนอกร้านอะ
แต่ว่านายลิขิตวิ่งตามไม่ทันนะครับ

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ตอนนั้นก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะครับ
ตำรวจมาถึงก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

จนรู้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นใครนะครับ

แล้วก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้

หลบหนีไปที่บ้านพักนะครับ
ปืนนี่ยังเหน็บเอาไว้ที่เอวเลยนะ

ก็พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นายลิขิตก็สารภาพว่าก่อเหตุจริง

มานานแล้วตั้งแต่พฤศจิกายน

ซื้อขนมซื้อน้ำส้ม

มาซื้อน้ำส้มมาซื้อขนมซื้อนมนะครับ
ชอบเขาแวะเวียนมาจีบแบบนี้

ทีนี้เมื่อวานนี้ก็เลยเกิดความแค้น
ก็เลยพกปืนมา

ทีนี้พอฝ่ายหญิงเขาหลบเข้าหลังร้านไป
ก็เลยเปิดปืนที่เหน็บอยู่ที่เอว

แต่ฝ่ายหญิงเขาโทรตามญาติ

ก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เล่าให้ท่านฟังนะครับ

ตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดนะครับ

ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ตอนนี้จับได้ควบคุมตัวได้นี่แหละ

ทำไมอะจีบเขาเขาไม่เล่นด้วย